คุณผู้ชมถามคุณสองคนแบบนี้ดีกว่า
ไหมเรื่องตัวเลขเนี่ยจะเข็ดได้หรือยัง
ถ้าถามวันนี้ไม่เข็ดเลย
เมื่อวันงวดที่ผ่านมาอันนั้นเข็ดอยู่
แต่ถ้าถามพี่แจ๊กกะรีนร้องเพลงเลยค่ะ
ว่าต้องสู้ต้องสู้จึงจะชนะ

ไปดูซิว่าเรื่องตัวเลขแม่จะเข็ดหรือเปล่า
แววมาว่างวดที่แล้วคุณผู้ชม

เป้าเลยโอ้โห ไม่จอยเลยจ้ะ
เลขที่ตัวเองซื้อไม่ให้โชคเลยสักกระใบค่ะ
โดยแม่ฮายค่ะบอกกับผู้สื่อข่าวบันเทิงไทยรัฐ

น้ำตาเออจะร้องไห้เอา
บอกว่าสูญเงินไปเยอะเลยโบ๋เลย

แต่ว่าแม่เนี่ยเข็ดแค่สิบห้าวันเท่านั้นนะ
เดี๋ยววันที่สิบหกตุลาคมปุ๊บ

โถคุณแม่ค่ะไอ้เราคิดว่าเข็ดตลอดไป
ไม่ใช่เข็ดแค่สิบห้าวันเท่านั้น

ที่เขาไม่เข็ดเพราะว่ามีคุณยายเล้ง

ผู้ที่ห้ามลูกสาวซื้อมาตลอดการ

โอ๊ยถูกมา ทุกงวด มันก็ต้องมี พลาดกันบ้าง ทำไมพูดอย่าง นี้
งวดหน้ายังมีงวดหน้าเอาใหม่นะลูกนะ

มันใจชื้นคุณผู้ชมค่ะดูตามภาพเลย

วัน มันมีการเคลื่อนเป็นวันๆแม่บอกอย่างนี้
วันนี้แม่ชอบเลขอะไรไปฟังค่ะ

ค่ะว่ามันจะโบยไหมไม่น่าจะโบแล้วนะไม่น่าจะโบแล้วนะ วันนี้ยังไม่มีหรอ
สามมามาสามสอง
เนี่ยมาสามสองมาสามสอง เนี่ยเอาละเลขมงคลสามสองไทย

ดูทุกวัน ถูกต้องนะคะตามกันไปยาวๆเลยนะคะ